เดือดร้อนเจ็บแค้นเลยแหละ ครับ ค่ะ

ส่งเขาทำมะขามเปียกได้เงินแต่ละบาทแต่ละบาทมานะ
กว่าจะได้ซื้อสร้อยทองสร้อยอะไรนะ เก็บหอมรอมริบสะสมมา
มีผู้หญิงสองคนมาถึงที่บ้านเลย
มานั่งทำทีมาบอกว่าอยากจะซื้อมะขามเปียกนะจะสั่งไปขายนะ
โลละเท่าไหร่อะไรยังไงครับมาดูกันฮะผู้เสียหายคือท่านนี้
ยายน้อยยายน้อยกระทะแก้วท่านอายุแปดสิบห้าปีแล้ว
เล่าบอกว่ามีผู้หญิงสองคนนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ยายกำลังนั่งแกะมะขามอยู่จะส่งไปทำมะขามเปียก
นะครับอยู่หน้าบ้านเลขที่ห้าสิบสองตะบนดงอีจาน
อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำนะครับท่านอยู่เพียงลำพัง
ผู้หญิงสองคนอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบได้ขี่มอเตอร์ไซค
ไม่ทราบยี่ห้อมาจอดถามว่ายายมะขามเปียกขายไงอะ
ครับยายบอกกิโลละหกสิบลูกอืม
ทั้งสองคนบอกซื้อทั้งหมดให้ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบได้ไหม
ยายจะบอกว่าไม่ได้เหรอ เออก็ต้องได้สิเพราะให้มากกว่าเดิมด้วย
ถูกต้องฮะแบบที่น้องน้ำแข็งว่าเลยแล้วทั้งคู่ตอนนี้พอพอแบบ
หลอกให้ให้ใจให้ใจดีแล้วให้ใจชื้นแล้วจะขายของได้
ขายได้แพงด้วยคราวนี้เข้ามานั่งข้างเลย
มาพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองยายก็บอกยายบอกว่า
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยขอเข้าห้องน้ำขอเข้าห้องน้ำ
ยายบอกนู่นไปเข้าห้องน้ำที่อยู่นอกตัวบ้านได้นะ
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าไงไหมกลัวผี กลัวผีก็เลยไม่ไป เออ
ยายก็บอกไม่มีผีหรอกไปเถอะไปเถอะ ไม่ ไม่ไป
ไม่ไปกลัวผีก็เลยนั่งคุยต่ออีกสักพัก
หลังจากนั้นผู้หญิงคนที่ขอเข้าน้ำก็ขออีกบอกโอ้ยายไม่ไหวแล้วจริง
คราวนี้ยายเห็นใจไงไอ้หนูเอากุญแจไป
ไปเปิดประตูเข้าห้องน้ำในบ้าน เสร็จมันนะสิ นี่แหละ
ตอนหลังคุณยายให้สัมภาษณ์แบบนี้
ยายคิดยังไงนะถึงเอากุญแจไปให้มันน่ะ เออ เออ
พวกนี้คุยลิงหลับนะ นะฮะ เออจริง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมาถึงจนมาถึงเข็มขัดนี้ว่าทำไมเข็มขัดนี้ยังอยู่
คือยายบอกไปนานผิดสังเกตแล้วนะฮะ

จนกระทั่งนะครับบอกว่า
วางเงินมัดจำค่ามะขามเปียกก็ได้สามร้อยบาทนะฮะ
ผู้หญิงคนนั้นที่เข้าห้องน้ำออกมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
คราวนี้ยายเข้าไปเดินตรวจสอบแบบนี้แหละครับ

สร้อยคอทองคำหนักสองบาทหาย
เพราะกระเป๋ายายซุกไว้ที่นอนแบบนี้นะ
จี้ทองสองสลึงหายพี่บุ๊ค
เงินหายอีกหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาท
ทิ้งไว้แต่ย่ามให้ดูต่างหน้า
ยายเชื่อเลยว่าทำไมไม่ได้เข้าห้องน้ำรู้ไหม

เข็มขัดนาคนั้นมันอยู่ในห้องน้ำทำไมมันไม่หายอะ
มันไปหาทรัพย์สินที่มันอยู่ในตัวบ้านที่ไม่ใช่ห้องน้ำไง

ออมแกะมะขามกว่าจะได้
นะฮะไปส่งทำมะขามเปียก
กว่าจะเก็บก็เก็บซื้อทงซื้อทองไว้ให้ลูกให้หลาน
แล้วพี่เบิร์ตดูสิเวลาที่คุณยายเขาแกะมะขามไม่ใช่ง่ายนะ

กว่าจะได้ดูสิกว่าแต่ละฝักแต่ละฝักแต่ละฝัก
แล้วกว่าจะทำได้โลหนึ่งนะ

มิจฉาชีพเดี๋ยวจะไปหลอกคนแก่บ้านอื่นเขาอีกนะฮะ ค่ะ